ฉันคือสิริมงคล
แบกคนเดียวไม่ไหว ฉันมันกำลังจะตาย แบกหนักมาก
แบกอะไรสิริบ่นอะไรเนี่ยบ่นเหมือนคนแก่เลย
แบกสิคะ ช่วงนี้ทดลองงาน แบกความกดดันเต็ม
ไม่ต้องกลัวสิริเดี๋ยววันนี้นะคะหมอไก่จะมาเช็คดวงสามราศีที่พ้นเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ย
หนึ่งในนั้นอาจจะมีหลีด้วยนะ กรี๊ดหมอไก่ อย่าหลอกเลยนะ
แทบแตกแน่ซิริสำหรับสามราศีนะคะที่หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ย
โอ้โหดวงชะตาพุ่งปรี๊ดเลยนะคะ
ราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีเมถุนนะคะ
สำหรับชาวราศีเมทุนค่ะช่วงที่ผ่านมาดวงชะตาก็ลุ่มๆดอนๆนะ
ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะแต่ว่าต่อจากนี้ไปจะดีแล้วนะคะ

เรียกได้ว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยเป็นราศีม้ามืดเลยนะ
ที่มาแบบเงียบๆแต่ว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก่อนใครเพื่อนค่ะ
ขอกรี๊ดอีกทีได้ไหมคะหมอ แค่ราศีเดียวก็ดื้อแล้ว
ใจเย็นๆสิริอะพัดหน่อยพัดหน่อยจะได้ใจเย็นๆนะ
สำหรับราศีต่อมานะคะก็คือชาวราศีสิงห์นะคะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ห้ามบวชเด็ดขาดเลยนะคะ

จะยังต้องเจอกับงานหนักนะคะอุปสรรคเข้ามาแบบประปราย
แต่อดทนอีกนิดเดียวนะคะเพราะว่าในช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ย
ดวงชะตาจะพุ่งปรี๊ดแล้วนะคะความสำเร็จเนี่ย
จะเข้ามาเยือนในชีวิตของชาวราศีสิงห์แล้วค่ะ
และอีกราศีหนึ่งนะคะที่จะดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะคะ
ก็คือชาวราศีกุมค่ะชาวราศีกุมช่วงที่ผ่านมาก็
ประสบพบเจอกับความไม่ค่อยสมหวังค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ
แต่ว่าในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะดวงชะตากำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ
ดีแบบคุ้มค่าทั้งเรื่องของการงานด้วยและเรื่องของการเงินด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนเลยค่ะ